ไปดูบรรยากาศเทศกาลกินเจกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานหลายคนล้างท้องกันไปแล้วล่ะ
วันนี้ถือว่ากินเจกันคึกคักเลยนะคะ

ก็ชาวภูเก็ตเริ่มไปไหว้เทพเจ้า

คักมากเพราะว่ามีการเปิดงาน
ผัดหมี่พลังสามัคคีคนปากน้ำโพ
แล้วยังมีเมนูเจแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ

โดยทางคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริม
งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ

นานาชนิดกว่า ยี่สิบ ชนิดค่ะ

ที่สารเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผานะคะ

เขาก็เปิดงานด้วยการผัดหมี่พลังสามัคคีคนปากน้ำโพ
เพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมมีความสุขกาย
สบายใจแล้วก็อิ่มบุญได้อย่างมีความสุขค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่โรงทานชมรมธรรมโคสะ
จังหวัดอุดรธานีนะครับประชาชนสวมใส่ชุดสีขาว
มื้อเช้าครับที่โรงทานเตรียมเอาไว้ให้ตลอดเวลา
ขณะที่มีคนนำปิ่นโตไปไว้กับทางโรงทาน
เพื่อนำอาหารเจไปรับประทานต่อในมื้อกลางวันด้วย
โดยมีผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันทำบุญด้วยการบริจาคผักสดชนิดต่าง
ซึ่งช่วงนี้ราคาสูงกว่าเป็นเท่าตัว
เนื่องจากว่าพื้นที่ปลูกถูกน้ำท่วม
แล้วก็มีการบริจาคเงินทำบุญข้าวสารน้ำดื่มเครื่องปรุงรส
ตลอดช่วงเทศกาลกินเจไปถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมด้วยครับ
ส่วนที่จังหวัดยาลามร้านค้าต่างนำภาพพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
มาจัดวางที่หน้าร้านเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านครับ
และเพื่อให้ผู้ที่กินเจในปีนี้ร่วมกันทำความดีทั้งกายวาจาใจ
ทำจิตใจให้บริสุทธิ์เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ปิดท้ายกันที่สารเจ้าบางเหนียวหรือว่าอ้ามบางเหนียวเต้าโบกล้อง
อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะประชาชนและนักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทาง
สักการะบูชาองค์เทพเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลเจ้า
แล้วก็ฮิ้วปินโตไปรับอาหารเจกันด้วย
ส่วนช่วงบ่ายก็จะมีการประกอบพิธีโคกุ้นหรือว่าพิธีเลี้ยงอาหารทหารที่รักษาปริมณฑล
และตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ศาลในจังหวัดภูเก็ตก็จะมีการประกอบพิธีส่งเก้ง
หรือว่าพิธีสวดมนต์แบบจีนและการอ่านบัญชีรายชื่อ
ผู้เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักประจำปีด้วยค่ะ